เซ็งไหมอะ คือคนที่ไม่เคยทำผิด เซ็งค่ะ อืม
อาจจะเป็นคนที่ไม่เคยทำงานแต่คนที่ทำผิดบ่อย
ทำผิดเรื่องสำคัญอาจจะไม่มีงานทำได้นะ
ใช่ แล้วมันเป็นคดีสำคัญด้วย
มันหลายคนเนี่ยตั้งคำถามเลยนะมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อุทานพร้อมกันทั้งประเทศเลยปะโถ ค่ะ หลักฐานสำคัญด้วยอะ เออ
เมื่อวานนี้ถอยเรือออกมาถอยเรือถอยเรือ
ถอยเรือมาถึงแม่น้ำแล้ว ลงแม่น้ำแล้วนะครับ
แต่ปรากฏว่านี่ไง เรือลำจริงที่เกิดเหตุโคบอล
นะ ถอยลงน้ำแล้วใบพัดหลุดครับ

ใบพัดเอาออกไปพิสูจน์โมโหปากกาหล่นเลยครับค่ะ

พิสูจน์เอาพอถอเอาไปพิสูจน์เข้าใจ
แล้วยังไงพอถอต้องไปเป็นคนมาใส่เองเหรอ เออมันไม่ใช่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่อู่เป็นคน ใส่เหรอหรือ ยังไงหรือจริงๆ ที่อู่เขาใส่ แต่คนชี้แจงเป็นพอถอบอกว่าขันน็อตไม่แน่น แล้วคนที่ออกมาชี้แจง ใครขัน
รู้ไหมคะใครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ค่ะ เหรอ น็อตเองเหรออันนี้เรางงนะ พลตำรวจ ใช่ พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งครับกับเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
ไปเอาเรือลำที่เกิดเหตุจะออกมาจำลองเหตุการณ์ซะหน่อย
พิกัดการเดินทางแล้วก็เส้นทางที่ใช้
รวมถึงความเร็วเรือจะมาเปรียบมาเทียบกับคำให้การของพยานไง
โดยมีผู้เชี่ยวชาญทุกอย่างพร้อมหมดจากบริษัทเบอร์คิวรี่
เขาอุตส่าห์ให้ความร่วมมือเสียเวลามา
ก่อนหน้านี้นะเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ก็ถอดใบพัดเรือไปตรวจหาหลักฐานนะครับ
แล้วก็เอากลับมาประกอบใส่เรือเหมือนเดิม
ตอนที่เจ้าหน้าที่ถอยเรือลงแม่น้ำเนี่ยนะครับ
แล้วจะแล่นทดสอบจะทำเสมือนจริงเนี่ย
หลุดหายจมไปในแม่น้ำทั้งที่ก่อนหน้านี้นะครับ
เรือลงน้ำเพื่อทดสอบนะฮะ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ช่างประจำโรงจอดเล่าบอกว่าตอนใส่ใบพัดเรือเนี่ย
คาดว่าน่าจะใส่ใบพัดแล้วลืมขันบูธล็อกนะฮะ
เป็นบูธล็อกใบพัดนะครับ
ทำให้ตอนสตาร์ทเครื่องเนี่ยใบพัดมันกระเด็นหลุดจมหายไปเลย
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานถึงก็ทำยังไงรู้ไหม
จุดทูบอะ ถึงขั้นต้องจุดทูบแล้วนะ

จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะทำยังไงก็เอาเถอะนะ
แล้วสั่งให้ช่างเนี่ยเอาใบพัดสำรองมาใส่ก่อน
ส่วนใบพัดที่หลุดหายไปประสานนักประดาน้ำลำบากเขาอีกแล้ว
ก็มาลงค้นหาเนื่องจากมันเป็นส่วนหนึ่งของเรือ
เป็นวัตถุพยานสำคัญเป็นวัตถุพยานจริงกับตอนที่เกิดเหตุ

ไม่รู้ดิก๊อฟมันโอ้โหในแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะ
ถึงเวลามันลอยขึ้นมาได้เองเหมือนร่างคนจมน้ำที่ไหน

ตอนที่แบบใบพัดเรือหลุดแล้วเนี่ยนะคะ
นึกในใจว่าใบพัดเรือหลุดหาย
ถ้าชิปหายเนี่ยหมายถึงเรือ หายเนี่ย เรือ เรือเรือ

เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานค่ะ
รู้ไหมคะว่าคุณผู้ชมใครโพสต์แล้วคิดคล้ายกันเลยอืม
ทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะเมื่อวานนี้
ชาวเน็ตวิจารณ์ประเด็นนี้ยับเลยนะคะ

หลายคนตั้งคำถามเฮ้ยเหมือนที่ก๊อฟบอกอะ
นั่นใบพัดหรือขนทำไมมันหลุดง่ายจังเลยอะ
ขนเนี่ยยังหลุดยากกว่าใบพัดเลยอะ
น้องปุ้ยไม่ได้หยาบคายนะหมายถึงเรือ
แต่ทนายเขาเอามาเล่นคำพ้องเสียง

เดี๋ยวน้องสาวพี่จะเสียหายไม่ได้
ทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะคนแรกเลยนะคะ
ที่มีการโพสต์ออกมาด้วยหนังสือเห็นไหมคะ
พื้นขาวตัวหนังสือสีดำแบบนี้เลย
บอกว่าวิญญาณแตงโมน่าจะเฮียนถึงขั้นตำรวจต้องจุดทูบ
ขอให้การจำลองเหตุการณ์ราบรื่น

ตอนที่พี่เบิร์ตเล่าเนี่ยว่าใบพัดเรือมันหลุดเนี่ยนะคะ
ตำรวจผู้ซึ่งเชื่อในนิติวิทยาศาสตร์
คราวนี้ต้องเชื่อในศัยศาสตร์แล้วค่ะ
เพราะระดับผู้การของพอทยศพลตำรวจตรีค่ะ
ถึงขั้นต้องจุดทูปบอกดวงวิญญาณของคุณแตงโมด้วยตัวเอง
บอกกล่าวดวงวิญญาณของคุณแตงโมบอกว่า
ให้การจำลองเหตุการณ์ครั้งนี้ผ่านไปด้วยความราบรื่น
ถ้าตำรวจถึงขั้นต้องมาใช้วิธีนี้เนี่ย
ผมก็ไม่เชื่อถ้าผมถ้าผมทางศัยศาสตร์บ้าง
ผมไม่เชื่อว่าคุณแตงโมอยากจะให้ใบพัดหายหรอก

หรือไม่จุดที่ใบพัดตกไปมันอาจจะไปเจอหลักฐานอะไรหรือเปล่า

คุณตังโมอาจจะอยากจะให้ดนจิตโดนใจให้ไปเจออะไรใต้น้ำหรือเปล่า
แล้วเนี่ยนะคะปรากฏว่าคนมาแสดงความคิดเห็นเพียบเลยนะคะนะคะบอกน่าคิดนะน่าคิดนะเรือลำเป็นล้านใบพัดหลุดนี่ไม่ใช่เรือแจวสมัยศรีอยุธยานะ
ที่ที่แจวเนี่ยใช้เชือกมัดขนาดใช้เชือกมัดมันยังไม่หลุดเลย วิญญาณเฮี
หรือเงินเยอะจนมือไม้อ่อน
อันนี้ชาวเน็ตพูดนะคะ ชาวเน็ตพูดนะคะ อืม
ในขณะที่หลายคนก็ขำนะบอกว่าเฮ้ย
การแก้ปัญหาของตำรวจจุดทูปไหว้ว่ะ
จุดทูปไหว้นะคะ
บางคนก็คอมเมนต์นี่แบบนี้เลยบอก
เชื่อในผลนิติวิทยาศาสตร์แต่ใบพัดหายปักทูบ
อันนี้เรียกว่าย้อนแย้งไหมคะ

ด้วยคนไม่น่าเชื่อเลย
เกี่ยวกับดวงวิญญาณเฮียนเนี่ยคือประมาณว่า
ตำรวจเชื่อดวงวิญญาณเหรอนึกออกไหมคะ
นอกจากนี้เพจดังอย่างอีแกงเหลืองเจ้าคะนะคะ
ก็มีการโพสต์ข้อความแซวเหมือนกันนี่นี่นี่นี่
พื้นสีน้ำเงินตัวอักษรสีขาวชัดเจนแบบนี้

ใครพบเห็นใบพัดเรือสปีดโบสต์ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ขอให้นำส่งคืนตำรวจสพเมืองนนทบุรี
เอาไปใส่พัดลมเด็ดขาดอย่าหาทำ
อันนี้ลักษณะประชดแหละดูออกนะคะ
บางคนก็โพสต์มาบอกว่า
เคยได้ยินแต่เงินมาผ้าหลุด
แต่มาณวันนี้ในกรณีของคุณแตงโมเนี่ย
วันนี้ได้ยินคำใหม่แล้ววลีใหม่แล้ว
เงินมาใบพัดหลุดสุดปัง ครับ อ่า

เคยได้ยินแต่เงินมาผ้าหลุดวันนี้ได้เจอ
เงินมาใบพัดหลุดสุดปัง

ทีนี้อีกเพจหนึ่งเออเพจนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะ
ว่าเขาจะมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ด้วยนี่
เดี๋ยวลองดูนะคะ สายไหมต้องรอดปกติอะไรคะ ต้องรอด

ปกติช่วยคนช่วยเหลือคนเกี่ยวกับโควิด
เกี่ยวกับเรื่องของความเดือดร้อนของคน
ใบพัดเรือหรือขนคะทำไมหลุดง่ายจัง
หลักฐานสำคัญในคดีนะ
คุณตำรวจ คุณตำรวจคือคุณตำรวจนั่นแหละ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ว
พอมันมีกระแสสังคมตีออกมาแบบนี้แล้ว
ไม่รู้หรอกนะคะว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจดูแล้วคุณต้องประมวลภาพคุณต้องคิดนะคะ
คือต้องเอาไปคิดต่อว่า อืม
ตำรวจเองก็ถูกตั้งข้อกังขาเยอะนะ
ชาวเน็ตถามว่าเรายังจะไว้ใจท่านได้ใช่ไหม
ในการหารักฐานอะไรต่างแบบนี้
เพราะฉะนั้นการทำงานในคดีนี้อย่างที่บิ๊กแจ๊ดบอก
ต้องตรงไปตรงมาแล้วอย่าเห็นแก่คนที่มีอิทธิพลแล้วเงิน